เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเตรียมแล้วล่ะ
ขับรถเดินทางกลับภูมิลำเนาไปท่องเที่ยว
ช่วงเทศกาลปีใหม่
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ระมัดระวังกันนะคะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดค่ะ

คือเทดินไม่ทันระวังนะคะรถเสียหลัก
พลิกแบบนี้เลยแล้วตอนที่มันพลิกอะ
คนขับถูกรถทับด้วย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหกโมงครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
หลังรับแจ้งเหตุหน่วยกู้ภัย
ไปพร้อมอุปกรณ์ตัดถ่างไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

จุดนี้คือริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองโพนทอง
ธวัฒน์บุรีในอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อย
ที่เกิดเหตุเป็นไซส์งานขนาดใหญ่เลยค่ะ
พบนายประดุลเดชสายจันทร์อายุสามสิบแปดปี
คนขับรถคันนี้ติดอยู่ในรถ
ขาและแขนด้านขวาถูกตัวรถ
กดทับอยู่แล้วรถมันคันเบลอเลยนะคะ
ร้องโอดโวยด้วยความเจ็บปวด
เจ้าหน้าที่ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปส่งที่โรงพยาบาล

ไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์นะคะ
เล่าว่าคุณประดุลชัยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
จริงแล้วไม่ใช่คนขับรถเทรลเลอร์คันนี้
ที่เกิดอุบัติเหตุแต่เป็นคนขับรถแบ็คโฮล
ก่อนเกิดเหตุคนขับรถเทลเลอร์ไม่อยู่
นายประดุลเดชผู้บาดเจ็บก็เลยอาสาขับให้
ขณะที่ทำการยกดำกระบะเพื่อเทดิน
ก็คือดำด้านหลังมันจะหงายขึ้นแบบนี้นะ
แล้วดินมันก็ลงไปช่วงนั้นแหละเสียหลัก
รถพลิกตะแคงทับร่างของคนขับเลย
เบื้องต้นคาดว่าในระหว่างดัมกระบะ
เพื่อที่จะเทดินไม่ได้เลื่อนรถไปข้างหน้า
ทำให้รถถ่ายน้ำหนักไม่ดี

เป็นเหตุให้รถทับตัวเองจนได้รับบาดเจ็บค่ะ

เป็นอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกปลาสด
ใส่กล่องรังมาเต็มคันเลยค่ะ
พลิกคว่ำบริเวณร่องกลางถนน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเพชรกะเสมฝั่งขาล่อง

โดยนายสุชาววงน้อยนะคะอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นคนขับรถก็รีบนำปลาไปส่ง
ให้ลูกค้าที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียการทรงตัวค่ะ
เริ่มเอียงเอียงเอียงจะลงข้างทาง
คนขับก็พยายามดึงพวงมาลัยสวนทางเอียงคุณ
คือรู้แล้วว่ารถมันเอียงเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุแน่
ก็พยายามประคองรถให้ได้ให้อยู่ในช่องการจราจร
แต่สุดท้ายไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ
รถมันเอ็นไปที่เลนขวาแล้วก็พุ่งพลิกคว่ำ
ตกร่องกลางถนนคนขับกับภรรยา
เพราะดีมากนะคะนั่งอยู่ได้แบบนี้เพราะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ส่วนรถที่ประสบอุบัติเหตุวิ่งต่อไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องรอรถถ่ายปลาสดคันใหม่
เพื่อที่จะถ่ายปลาแล้วก็เอาไปส่งให้กับลูกค้า
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ